คุณเขมสอนกลับมาแล้วนะฮะ มาพร้อมกับฝนตกหนักและน้ำท่วมค่ะ
พี่อุ๋ย ใช่ค่ะ หนักมากด้วยสิ ไม่ใช่หนักธรรมดานะครับ
กรุงเทพนะครับช่วงบ่ายเย็นเย็นวันนี้ ฝนถล่มแบบโครมลงมา
ใช่ หลายพื้นที่มีปัญหาแบบนี้ฮะ แถวไบเทคบางนา โอ้โห
คือฝนตกตั้งแต่ตอนบ่ายและไม่หยุดไงคะตกหนักต่อเนื่องเลยอะ
แป๊บเดียวนะเห็นไหมฮะ คือบางคนเนี่ยเลิกงานสี่ห้าโมงเย็นออก
ออกมาจากที่ทำงานกลับบ้านไม่ได้นะครับ เอารถออกมานี่โอ้โหดูสิฮะ
คือรถเก่งแทบโอ้โหพี่อุ๋ยดูนะคะ เอาดูจากแท็กซี่เห็นไหม
ใช่ค่ะเกือบถึงกระโปรงหน้ารถ โอ้นี่นี่เห็นไหมต้องเดินกัน
นี่ถนนวิภาวดีนะครับ ต้องเดินข้ามถนนกัน
ช่วงเวลากำลังเลิกงานพอดีนะ ใช่ นี่น่าจะบนรถเมล์ถ่ายลงมาเนี่ยเห็นไหม
โอ้โหเย็นเย็นค่ำนะครับ อ้าวอันนี้ช่วงสว่างหน่อย
ก่อนจะค่ำถนนวิภาวดี แถวแถว สโมสรตำรวจ นี่ฮะ ค่ะ
โอ้โห นี่แยกเกษตรวันนี้ก็หนักนะฮะ
น้ำรอการระบาย อืมแต่รอนานไปหน่อยไหมคะ
แล้วก็รอเยอะด้วยอะค่ะ นี่แจ้งวัฒนะ
แจ้งวัฒนะนี่ก็โอ้โหกำลังสร้างรถไฟฟ้าด้วย ค่ะ
ติดหนึบเลยนี่ช่วงแบบค่ำๆแล้ว
นี่คลองลาดพร้าวหรือถนนลาดพร้าว คือมองถนนแทบไม่เห็นไม่เห็น
ท่านอยู่ที่ไหนเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ
ส่งไลน์มาทางหน้าจอเพจเฟซบุ๊คไทยรัฐนิวโชว์ก็ได้
มุมสูงนะคะห้าแยกลาดพร้าวจะเห็นเลยว่าเลนฝั่งซ้ายสุด
รถไม่กล้าวิ่งเลยนะคะต้องขยับเบียดมาทางขวา
เพราะมันจะต่ำมากแล้วมันจะไม่รู้ตกขอบถนนตรงไหน
มีฟุตบกฟุตบาทนี่ทวิตเตอร์จากจอสอร้อยนะฮะ
คุณผู้ชมที่เดินทางในช่วงเวลานี้ก็ระมัดระวังนะคะ ครับ
หลายเส้นทางน้ำท่วมหนักจริง
สิบเก้า เส้นทางน้ำท่วมกรุงในวันนี้เนี่ยนะฮะบ่ายๆเย็นๆเนี่ยจนถึงค่ำ
ปริมาณฝนสูงสุดคือเขตหลักสี่นะฮะ ทะลุเกินร้อยมิลลิเมตร
คือ ศักยภาพในการที่จะรองรับแล้วก็ระบายน้ำของกทมเนี่ย
คือฝนตกไม่เกินหกสิบมิลลิเมตรต่อชั่วโมง แต่นี่ หนึ่งร้อยหกสิบสองจุดห้า มิลลิเมตรต่อชั่วโมง ค่ะ
นั่นเท่ากับว่ามันระบายไม่ทัน ต้องรอแล้วก็ใช้เวลา อืม

เส้นสุขุมวิทก็หนักอุดมศุกร์ก็ท่วมนะคะ
กรมอุตุนิยมวิทยาเตือนแล้วนะคะคือเตือนมาสองวันได้แล้วล่ะ
ช่วงวันที่สามถึงสี่ตุลาคมเนี่ยจะมีมรสุมพาดผ่านทางภาคกลางและภาคตะวันออก
ทำให้ฝนตกหนักถึงหนักมากนะคะ สามสิบเก้า จังหวัด รวมกรุงเทพ
ฝนจะจะมาเยอะแล้วก็มานานหน่อย
ใช่กรุงเทพเนี่ยร้อยละแปดสิบของพื้นที่